เพราะว่าวัยรุ่นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็ตีคู่ขนาดข้างกันมาเลยนะคะ

ไปถูกรถที่อยู่ข้าง

เหยียบจนเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยจังหวะนี้เลยคุณผู้ชม

แล้วก็เกี่ยวกันท้ายที่สุดแล้ว
หนึ่งในสองก็คือนายวิวัตรเปรียบมวย

ร่างถลายไปใต้ล้อรถบรรทุกหกล้อนะคะ

จนถูกทับเสียชีวิตสภาพ

กระโหลกศีรษะแตกมีบาดแผลชะกัน

เต็มพื้นเลยนะคะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้

ที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ขับรถมาตามเส้นทางปกติ
ระหว่างทางเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์
ของผู้เสียชีวิตกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง

แล้วรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์อีกคันนึง
ล้มกับพื้นแล้วก็ถลายมาใต้ท้องรถ
รถหกล้อของเขาเนี่ยนะคะก็เลยถูกเหยียบจนเสียชีวิตคือเบรกไม่ทันนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้นำตัวคนขับรถบรรทุกไปสอบสวนต่อที่สพบวิน
ส่วนศพก็มีการส่งผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
แล้วก็จะมอบให้กับญาติเนี่ยนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ